นะคะเราตามความคืบหน้ากันต่อกรณีที่ผู้ชายสองคน
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ที่อยู่ตรงบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่รังสิต
ไปกระทืบคุณลุงรอปภจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจับพฤติกรรมได้หมดเลยนะ
ว่าเขาไปทำอะไรบ้างทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งเอาไม้ไปแบบนี้ค่ะ
เสื้อดำกับเสื้อเทาคุณผู้ชมดูตามคลิปนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสักประมาณ หกโมงเย็น
คุณลุงรอปภที่ถูกทำร้ายร่างกายคือคุณลุงสุชาติสุดสะอายุ ห้าสิบสี่ ปี
ก็ที่หัวเนี่ยศีรษะแตกเย็บสองเข็มตามร่างกายก็มีรอยฟกช้ำ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราไปถามคุณคุณลุงสุชาตินะคุณลุงบอกว่าแกก็ตักเตือนแบบนี้ทุกคนแหละ
ไม่ใช่เฉพาะสองคนนี้วินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นักศึกษาคนทั่วไปที่ใช้เส้นทางเนี่ยก็คือประตูเชียงรากหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
ก็เตือนแบบนี้ทุกคนไม่ได้เลือกปฏิบัติ
แต่สองคนที่แกเตือนอาจจะบ่อยหน่อยเพราะมาทีไรก็ไม่เคยใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเลยเนี่ยนะคะ
และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมที่มหาวิทยาลัยเนี่ย

ล่าสุดค่ะนี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะ
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก็บอกว่าการให้สวมใส่หมวกกันน็อก
ให้ใส่ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อน
แต่ถ้าเป็นนักศึกษาไม่สวมหมวกกันน็อก

เรื่องการจัดระเบียบวินนะครับว่าจากนี้ไปวินมอเตอร์ไซค์ไม่เพียงแค่ที่ธรรมศาสตร์นะครับคือคนทุกที่ทั่วประเทศ

ดูแลลูกวิน นะครับอันที่หนึ่งคือคนที่มาขับก็ต้องเป็นคนที่รับ
นุญาตถูกต้องมีเลขทะเบียนถูกต้องทุกอย่างอันนี้
สองถ้าเกิดมีพฤติกรรมที่ขับขี่
มาทหวาดเสียวไม่ใส่หมวกกันน็อกขับขี่ย้อนศร
หลังจากที่คลิปนี้ปรากฏออกไป
ตำรวจก็ปฏิบัติการกดดันทั้งสองคนอย่างต่อเนื่อง
พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล

ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปกดดัน
สองคนที่อยู่ในคลิปเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในที่สุดแล้วสองคนค่ะล่าสุดเดินทางมอบตัวแล้วนะคะ
คนแรกชื่อว่านายนัทธวุฒิคชทองคำอายุ ยี่สิบแปด ปี

คนที่สองชื่อว่านายนัทธวุฒิเนื้อทองหรือว่าบอลอายุ ยี่สิบห้า ปี
นัทธวุฒิ ยอมรับสารภาพบอกว่า
ตนเองพร้อมกับเพื่อนยอมรับผิดทุกอย่าง
อยากจะขอโทษคุณลุงรอปภ.
เพราะตัวเองใจร้อนมากเกินไป
เรื่องนี้ขอเลยนะขอสังคม
ไม่เกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ส่วนเรื่องของเสื้อวินก็มีการตั้งคำถามต่อ

ใช้ไปรับส่งผู้โดยสารถูกกฎหมายหรือไม่อย่างไร
นัทธวุฒิบอกว่ากำลังทำเรื่องขึ้นทะเบียน

รับผิดทุกอย่างพร้อมที่จะขอโทษสังคม
และหลังจากนี้จะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น

สังคมให้อภัยหรือเปล่าก็เรื่องของสังคมค่ะ